คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเรายังคงรอนะฮะ
ว่าพบศูนย์จะออกมาแถลงข่าวอีกครั้งวันนี้
กี่โมงเพราะว่าตามปกติแล้วก็ช่วงเวลานี้นะ

ทีนี้เราจะไปติดตามความเคลื่อนไหว

ที่อบตโป่งผาคุณยุธยาตุ้มมี
ผู้สิทธิ์ไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากที่นั่นครับ

มาติดตามความเคลื่อนไหวที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าที่ทำการ
องค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผานะครับ

จะสามารถมองเห็นทิวเขาด้านหลังของผมนะครับ
นั่นก็คือวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
จำนวนมากนะครับที่ยังปกคลุมอยู่บริเวณด้านบนภูเขานะครับ
แต่ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะครับ

แต่ท้องฟ้าเองก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือสภาพจะคลึ้มฟ้าคลึ้มฝน
แม้ว่าตอนนี้จะเป็นเวลาที่สายมากแล้วก็ตามนะครับ
ซึ่งก็อาจจะเป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาจังหวัดเชียงรายนะครับ
รายงานไว้ว่าเมื่อวานมีฝนตกประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
สำหรับวันนี้คาดว่าจะมีฝนตกมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
ก็อาจจะมีฝนตกมากหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกัน
ซึ่งแน่นอนว่าตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่สื่อมวลชนปักหลัก
รอฟังคำชี้แจงอย่างเป็นทางการของทางศูนย์อำนวยการร่วมนะครับ
ก็ยังคงมีสื่อมวลชนปักหลักอยู่จำนวนมากนะครับ
เริ่มมีการมาตั้งกล้องอยู่บริเวณด้านหน้าที่จะเตรียมแถลงการแล้วนะครับ
ก็มีรายงานเหมือนกันนะครับว่าอีกไม่นาน
น่าจะมีคำชี้แจงจากทางสอรมาเพราะปกติแล้ว
ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติงานต่างนะครับ
ทางผู้บัญชาการส่วนอำนวยการร่วมเอง
ก็จะมาชี้แจงให้สื่อมวลชนได้รับทราบว่าวันนี้จะมีแผนการอย่างไร
ในการที่จะเข้าไปปฏิบัติการ นำพาอีกทั้งเก้าชีวิต
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สื่อมวลชนก็ยังคงปักหลักรออยู่บริเวณด้านหน้าของ
โป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
แต่ว่าจากบริเวณนี้ก็ยังไม่มีการตั้งโต๊ะแถลงแต่อย่างใดนะครับ
ยังไม่มีคำยืนยันว่าจะมีการแถลงชี้แจงประมาณสักกี่โมงนะครับ
ซึ่งสื่อมวลชนเองก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตารอ
เพราะว่าอยากจะรู้ว่าแผนการของวันนี้นะครับ
จะเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่เวลาประมาณเท่าไหร่
เพราะจากการที่ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมได้ชี้แจงเมื่อวานนี้นะครับว่า
นับจากประมาณสามทุ่มเนี่ยอาจจะใช้เวลา สิบถึงยี่สิบ ชั่วโมง
ถึงจะเริ่มปฏิบัติการกลับไปนำพาอีกทั้งเก้าชีวิตที่เหลือออกมาได้นะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่นเอง
จากสื่อมวลชนนะครับก็ได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
เฉพาะกลุ่มจิตอาสาที่เข้ามาทั้งเรื่องของทำอาหารแล้วก็นำสิ่งของ มารวมไว้ตรงนี้นะครับ
เนื่องจากว่าเป็นจุดที่รวมทั้งเรื่องของอาหารสิ่งของสิ่งที่จำเป็นต่างๆ
รวมอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาไปแจกจ่ายกระจายตามจุดต่างๆที่เจ้าหน้าที่ได้ทำงานอยู่หลายจุดทีเดียวนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้ทราบข่าวดีกันไปแล้วนะครับว่า สี่ คนใน สิบสาม คนนะครับได้ออกมาจากถ้ำหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ถือว่าภารกิจในด้านของค้นหากู้ภัยแล้วก็ส่งกลับสี่คนนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ที่เหลืออีกเก้าคนนั้นก็หวังนะครับว่าจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานกันต่อไปนะครับ
แล้วก็มีเรื่องที่อยากจะชี้แจงคุณผู้ชมอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องราวของภาพโดรนที่ เผยแพร่ออกไปเมื่อวานนี้นะครับว่า
มีการบินโดรนนะครับขึ้นเวลาที่มีเฮลิคอปเตอร์ยกตัวขึ้นเนี่ยนะครับ
ก็ขอยืนยันว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองเมื่อวานนี้ไม่ได้บินโดรนเลยนะครับอันนี้ก็ขอยืนยันไว้ก่อนนะครับแต่เราไม่ทราบว่าเป็น ของทีมงานจาก สื่อใน ของช่องใดหรือว่าเป็นสื่อประเภทใดนะครับอันนี้ก็ขอยืนยันไว้ก่อนนะครับ
จังหวัดเชียงรายครับ ขอบคุณนะครับไทยรัฐทีวีก็ดำเนินการตามระเบียบ และก็ข้อบังคับของทางศูนย์อย่างเคร่งครัดเหมือนกันในการนำเสนอข่าวสารนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศไปแล้วนะครับ เรารอกันอยู่เรื่องของการแถลงจากผบ.ใช่ค่ะ